ควายคลั่งนะคะที่จังหวัดพยาวปรากฏว่าหนีเตลิดเปิดเปลืองลงมานะคะ
คือควายตัวนี้มันหนีตายมันเตรียมที่จะถูกนำไปเที่ยวโรงฆ่าสัตว
แล้วก็หนีลงมาพอหนีเข้ามาที่เขตเทศบาลเมืองพยาวเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
หนีกันข้ามวันข้ามคืนจากวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ข้ามไปวันที่สิบสองสิงหาคมหลังจากที่หนีจากตัวเมืองพยาวแล้ว

ไปทำร้ายหญิงสูงวัยหญิงสูงอายุซึ่งเป็นชาวนา
ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ควายเพศเมียอายุหนึ่งขวบหนึ่งปีเศษเนี่ยนะคะ
มันอยู่ที่ไหนปรากฏว่ามันไปเจอค่ะ
มันไปติดอยู่หน้าฝ่ายบ้านตุ่น
ซึ่งฝ่ายตรงนี้มันเป็นลักษณะสูง
มันก็เลยหนีต่อไปไม่ได้มันข้ามไปไม่ได้

ชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดพยาว
แจ้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น

กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านเพิ่มเติม
ที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เองตัดสินใจเลยนะ
หลังจากที่ดูหน้าดูหลังล้อมมันอยู่นาน

เห็นไหมสุดท้ายยิงลูกดอกยาสลบไปที่ลำตัวมันแบบนี้ค่ะ

ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีสลบเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณหลังกกหูของมันเนี่ย

ป้ายเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ว่ากำลังเนี่ยกำลังจะเอาตัวมันไปส่งโรงฆ่าสัตว์
อ๋อมันรู้ไงมันจะตาย

มาจากรถที่เอาตัวมันไปส่งที่โรงฆ่าสัตว์

มันก็เกรงว่ามันก็กลัวว่าชาวบ้านจะไปทำร้ายมันอีก
จะไปจับมันอีกมันก็เลยเกิดอาการคลั่งแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตามข้อกฎหมายเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้
ถ้ามันเกิดขึ้นท้องถิ่นที่เป็นจุดสุดท้ายที่ควายมันไปอยู่
ท้องถิ่นไหนที่พบเนี่ย ท้องถิ่นนั้นๆจะต้องเป็นคนดูแลควาย
ถ้าเกิดว่าภายใน สามสิบ วันไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของ
ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนนั่นเองนะคะ
สัตว์มันก็มีชีวิตแหละมันรู้ว่ามันกำลังจะไปตายมันก็หนี